คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ไฟไหม้ที่อุทัยธานีค่ะ
คือเหตุการณ์นี้คนก็ย้อนกลับไปนึกถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ที่สำเพ็ง
เพราะมีคนเห็นเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ที่อุทัยธานีเนี่ยนะคะ
มันจะมีหม้อแปลงที่อยู่หน้าบ้านมันระเบิด

แต่เนี่ยค่ะไฟไหม้ตึกแถวห้าคูหา
แต่เหตุการณ์นี้น่าเศร้ากว่าตรงที่ว่าพอดับไฟได้นะคะ

พ่อแม่ลูกสาวเจ็ดขวบเท่านั้น
ไฟไหม้ดำเป็นต่อตะโกค่ะ
แม่ของผู้เสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจ
เพราะในบ้านคือร่างของลูกชายลูกสะพ้าย
และหลานสาวคือติดอยู่ในห้องนอนนะคะ
คลอกเสียชีวิตอยู่ในห้องนอน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าที่ผ่านมาค่ะ
เป็นร้านทำเบาะรถยนต์ริมถนนสายทัพทันสว่างอารมณ์

ดับเพลิงสิบกว่าคันเลยนะคะ
ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงเป็นตึกแถวห้าห้องอะค่ะ
ชั่วโมงกว่าถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
และในบ้านเนี่ยคือสิ่งที่พบคือสามศพอะค่ะ
ด้วยความที่ในบ้านก็จะมีอุปกรณ์ทำเบาะค่ะ
มีหนังมีผ่ามีทินเนอร์มีกาว
มันก็เป็นเชื้อเพลิงที่ทำให้ไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
โอ้โหคือหลังจากเพลิงสงบเนี่ยนะคะ

แม่บอกว่าลูกชายลูกสะพ้ายหลานสาว
ติดอยู่ในห้องนอนออกมาไม่ได้
เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำแล้วทุบกำแพงนะที่บริเวณห้องนอนเลยนะคะ
แล้วร่างทั้งสามศพอยู่ในนั้นจริงคุณผู้ชม
นายพิเชษเหมือนทอง
นางสายสุนีเชี่ยวเขตวิทย์
สามศพอยู่ในนั้นค่ะ แล้วก็ในที่เกิดเหตุมีกระบะสองคันรถจักรยานยนต์ด้วย
มีอุปกรณ์ทำเบาะมีข้าวของอะไรเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมดูค่ะ
ไฟไหม้หมดเลย ความเสียหายคืออย่างน้อยน้อยคือสองล้านนะ
อย่างน้อยน้อยนะคะประเมินเบื้องต้น แล้วประเด็นตรงนี้สำคัญ
คนเห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้ เขาเห็นไฟไหม้ที่สายไฟ
จากยอดเสาปูนบริเวณหม้อแปลงไฟที่อยู่หน้าบ้าน อืม
ไม่ใช่ในบ้านนะคะหน้าบ้านแบบนี้ค่ะ แล้วไฟเนี่ยมันไหม้ไปตามสายไฟ
แล้วตกลงไปที่เพิงพักหลังคามุงแฝก แล้วมันลาม ครับ
แล้วก็เลยไปไหม้เนี่ยตึกแถวเนี่ยค่ะ ถ้ามันเริ่มต้นจากตรงนี้จริงจริงเนี่ย
สำคัญนะคะการไฟฟ้าก็ต้องมาชี้แจง พอหลังเกิดเหตุค่ะ
คือพอไฟมันเริ่มไหม้แล้วเนี่ยคนก็พยายามตะโกนเรียก
ตะโกนบอกกันว่าไฟไหม้ไฟไหม้พยายามจะเรียกสามท่านนี้ที่อยู่ในห้องนอน
แต่เสียงเงียบเลยไม่มีเสียงตอบรับเลยนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับหม้อแปลงมันระเบิดระเบิดอะ
ระเบิดอยู่หลายครั้งอะค่ะฟังเสียงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
น่าจะน็อกควันครับ เพราะว่า เขานอน น็อกควัน
เขานอนจริงก็เพิ่งจะตีสามตีสามครึ่งแล้วอะ
แล้วก็ประมาณตีสี่กว่าคือไฟไหม้แล้ว
พยายามแล้วเขาไปเรียกแต่ว่าเราเข้าตรงนั้นไม่ได้ไง
ใช่ไหมเหมือนกับว่าห้องเขามิดแล้วเขาเปิดแอร์ด้วย
แล้วเราก็เรียกพี่คมพี่คมก็เรียกตะโกนยันเจ็บคอแหละ
ก็เรียกแล้วก็ทุบประตูแต่เขาก็ไม่ได้มีกิริยาว่าจะตอบนะ

โหมแล้วค่ะโหมจน พี่เปิดพอพี่เปิดประตูนี้ใช่ไหม
ควันมันก็ออกมาแล้ว แล้วมันก็ร้อนแล้วด้วย
ก็เหมือนกับว่าพอมาดูศพเหมือนกับว่าเขาจะพยายามออกจากห้อง
แต่เขาจะออกไม่ได้แล้วคือเขาสิ้น
นี่ค่ะก็เพื่อนบ้านพยายามจะตะโกนเรียกค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าสำลักควันหรืออะไรนะคะแล้วออกมาไม่ได้

เจ้าของห้องเช่าค่ะนายอุทิศเล่าให้ฟังว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาเช่าห้องเอาไว้
ก็ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเจ้าของห้องเช่าเขาไม่ได้อยู่
เมื่อสองปีก่อนจุดต้นเพลิงอะค่ะที่คนเห็นว่ามันเริ่มจากเสาข้างหน้าใช่ไหมคะ
มันเคยช็อตมาแล้วเมื่อสองปีก่อนมันเคยช็อตแล้ว
การไฟฟ้ามาซ่อมไปแล้วรอบนึงแต่มันซ้ำลอยหรือเปล่า
มันมาเกิดเหตุซ้ำแบบนี้หรือเปล่า
ทำให้ย้อนกลับไปนึกถึงสำเพ็งในกรุงเทพอะค่ะ
ถ้าเกิดมันเริ่มต้นจากเสาไฟหน้าบ้านเนี่ยมันยังไง
นี่นะคะนี่ก่อนเกิดเหตุกับหลังเกิดเหตุคุณผู้ชมลองดูนะคะ
แม่ของนางสายสุนีค่ะนางสุชินอายุหกสิบแม่บอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยมีประกายไฟที่เสาไฟมาแล้วรอบหนึ่ง
ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยถ้ากว่านะนอนหัวค่ำหนูก็นอนก็ไม่หลับแล้วไม่รู้อันนี้สันนิษฐานไม่ถูกเลย สายไฟมัน พอไฟมันไหม้ไปหมดแล้วไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วอะ
เคยมีสายไฟล่วงมาครั้งแต่มันก็ไม่ไหม้อะไรนะ
แต่รุ่นนี้ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
คุณผู้ชมคะตำรวจสพทัพทันบอกว่า
ยังไม่สามารถระบุได้ว่าสาเหตุ
การเกิดไฟไหม้เกิดจากอะไรนะคะ
ต้องรอผลสรุปจากเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า

เขาก็มาซ่อมแซมสายไฟสายสื่อสารอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามราย
ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนครสวรรค์
ญาติก็จะรับกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา

ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเหมือนที่สำเพ็งนะ

ใช่ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้